ชื่อของนายสนทิลิ้มทองกุลหลายคนอาจจะรู้จักเป็นอย่างดี
แต่ว่าบางคนนั้นอาจจะพอคุ้นเคยนะครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วบุคคลคนนี้เป็นทั้งนักเขียนนักหนังสือพิมพ์ที่สำคัญครับ
เขาเป็นหนึ่งในแกนนำในการที่จะขับเคลื่อนมวลชนต่อต้านอดีตนายกทักษิณชินวัตร
โดยกล่าวหาว่าในยุคนั้นสมัยนั้นมีการทุจริตคดโกงเกิดขึ้น
แต่วันเวลาผ่านไปจากปี สี่เก้า มาถึงปี ห้าเก้า สิบ ปีผ่านไปครับ
ในวันนี้นายสนธิกลับโดนพิพากษาคดีทุจริตไม่แตกต่างกัน
ย้อนประวัติบุคคลคนนี้จากรายงานครับ
นายสนธิลิ้มทองกุลเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
ถือเป็นหนึ่งในนักหนังสือพิมพ์และนักเขียน
ที่เริ่มเข้ามาคลุกคลีในวงการน้ำหมึกตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ในตำแหน่งบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตย
ออกนิตยสารดิฉัน แต่ภายหลังประสบปัญหาขาดทุนจึงได้ขายกิจการไป
ผลิตหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายเดือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์
จากความสำเร็จในการเป็นหนังสือพิมพ์แนวธุรกิจทำให้เขาสามารถนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้สำเร็จในปี
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ธุรกิจของเขาประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างหนัก
นำมาซึ่งการฟ้องร้องดำเนินคดียาวนานถึงสิบเก้าปี
ก่อนที่ศาลจะพิพากษาจำคุกฐานปลอมแปลงเอกสารของบริษัท เพื่อขอกู้เงินจากธนาคารกรุงไทยนับพันล้านบาท
ช่วงเวลานั้นเขาได้ส่งมอบการบริหารธุรกิจในเครือผู้จัดการให้กับนายจิตนาถ ลิ้มทองกุลบุตรชาย
ก่อนที่ศาลล้มละลายกลางจะมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย
วิกฤตสภาพคล่องในครั้งนั้นเองที่ทำให้ฝ่ายผู้สนับสนุนนายทักษิณชินวัตรเชื่อว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นายสนธิเปลี่ยนจากมิตรกลายเป็นศัตรูกับนายทักษิณอย่างสิ้นเชิง
ก่อนที่ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสนธิจะกระโดดมาเป็นหนึ่งในแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเต็มตัว
ที่มีบทบาทสำคัญในการชุมนุมขับไล่นายทักษิณออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนเป็นผลสำเร็จถึงสองครั้งสองครา
แต่เมื่อเหตุการณ์สงบตัวเขาเองก็ถูกลอบยิงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ซึ่งบุตรชายของนายสนธิตั้งข้อสังเกตว่า น่าจะเป็นฝีมือของคนมีสีอยู่เบื้องหลัง
นับเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัวเขาเริ่มถอยห่างจากเรื่องธุรกิจและเรื่องการเมืองในเวลาต่อมา ข่าวไทยรัฐ